โดนกันหลายคันอยู่เหมือนกันนะคะ หลายคันอยู่ ซุ่มหา ซุ่มหาล็อกเขา

คันละสองพันสองพันห้าพันหลายหมื่นแล้วค่ะหลายหมื่นแล้วตอนเนี้ย ตอนเนี้ยโดนกันหลายหมื่นแล้วค่ะ
หลายคันละ

หลายหมื่นแล้วค่ะหลายหมื่นแล้ว
ประเทศไทยนะมันเป็นอย่างนี้แหละ
ผู้มีอำนาจก็ใช้อำนาจซะเอง
เทศกิจบางทีกูยังเห็นย้อนสอนขึ้นมาเลย
ตำรวจก็มีทหารก็มีมีทุกหน้าที่มีทุกองค์กรค่ะ

เล่นรถเราห้าพันมันจะเอาห้าพัน
นอกนั้นก็คันละสองพันก็หลายหมื่นแล้วค่ะหลายหมื่นละ

ทุกวันนี้เงินภาษีที่เราจ่ายเขาก็เอามากินกับเราอีกรอบนึง
แถมไม่ได้ให้อะไรกูเลยงานเนี่ย ภาษีก็เสีย
ภาษีก็เสีย ยังต้องมาเสียเงินให้กับ เนาะรัฐบาล ที่ใช้อำนาจในทางผิดๆ

ดูการกระทำของเจ้าหน้าที่นะคะล็อกคอแม่งอยู่ตรงนู้น ยึดรถเนี่ยค่ะ

เรียงเป็นตับเลย แล้วก็ซุ่มนะคะไม่ได้ออกมาให้ประชาชนเห็นแบบตัวตนเปิดเผย
นี่ขอบอกไว้ก่อนว่าย้ำไม่ได้ให้ประชาชนเห็นตัวตนเปิดเผย แอบอยู่ข้างตึก
ในซอย ซึ่งถ้าเราเห็นเราก็คงไม่ขึ้นหรอกค่ะ
เพราะว่ามันแค่ช่วงนิดเดียวเองลาดพร้าวหกสอง
ขึ้นมาจิ๊ดเดียวเพื่อเราจะเข้าตรงนี้ เพราะว่าไปกลับรถเนี่ยมันไกลมาก
เราก็ย่นระยะเวลานิดนึงเพราะเราจะไปรับลูกซึ่งบ่ายสามโมงเย็นเนาะ เออ
แต่การกระทำของเจ้าหน้าที่ก็คือไม่ได้ไม่ไม่ได้นึกถึงอะไรเลย
ไม่นึกถึงอะไรเลย เอาแต่ผลประโยชน์
ฝากไว้ให้คิดแล้วก็ให้ดูให้ชมให้แชร์ ช่วยช่วยกันแชร์ออกไปด้วยค่ะ
โอเคโอเคโอเคโอเค